แต่ว่าภายหลังจากการปฏิวัติแล้วใครที่มีพฤติกรรมในแบบรักเพศเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและอาจจะถูกส่งเข้าค่ายในการใช้แรงงาน
ให้กลุ่ม แอล จี บี ที ได้รับการยอมรับในสังคมของคิวบามากยิ่งขึ้นครับ

และชุดที่อลังการเพื่อขึ้นแสดง
หมู่บ้านไม่มีใครรู้จักการแสดงแบบนี้

นางโชว์แดรกควีนที่มีชื่ออีกคนคืออีมานดรา
หรือว่าชื่อจริงก็คือไมเคิลฮิวโกอัลฟองโซอัลวาเลส
ไมเคิลบอกว่าก่อนการปฏิวัติคิวบาร์เมื่อปี
ถือว่าเป็นยุคทองของการแสดงของแดรกควีน
มันดราบอกว่าการแสดงของคนข้ามเพศ
ถือเป็นศิลปะที่มีมานานและเป็นของยาก
ซึ่งเคยมียุคทองของคิวบาร์เมื่อหลายปีก่อน
หลังการปฏิวัติการรักคนเพศเดียวกันจะถูกลงโทษ
บางครั้งจะถูกส่งไปค่ายใช้แรงงาน
พร้อมกับผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นปฏิปักกับพักคอมมิวนิสต์
ซาฮิราบอกว่าเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะสามารถใส่เสื้อผ้าเป็นผู้หญิง
แสดงต่อสาธารณชนได้
ซาฮีร่าบอกว่าเธอแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้า

เธอชอบมันแต่ก็ยังคงตื่นเวที
และไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้ได้

ที่บอกว่าการเป็นคนข้ามเพศเคยต้องเก็บเป็นความลับ
มาโก้บอกว่าในยุค เก้าสิบ คนข้ามเพศเป็นสิ่งผิดกฎหมาย

แต่ก็ไม่มีกฎหมายสนับสนุน
แต่ทัศนคติเหล่านี้ค่อยเปลี่ยนไป
หลังจากราอูคาสโตรรับอำนาจต่อจากฟิเดลคาสโตร
เขาบอกว่ารู้สึกเสียใจต่อการปฏิบัติกับกลุ่มคนรักเพศเดียวกันในช่วงที่ผ่านมา
นั่นทำให้ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
อีมันดราบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งเสรีภาพ
อีมันดรา เล่าว่าแต่ ก่ อน เรา ไม่มีพื้ นที่แล้วก็ต้องหลบ El hecho de que había una comunidad
ซ่อน ไม่มีเสรีภาพ
ในสิ่งที่ทำสิ่งที่แสดงเหมือนอย่างตอนนี้
และเราก็ขอขอบคุณกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ตอนนี้คนเข้าใจศิลปะของเราคุณค่าของงานของเรา
และรู้ว่าคนข้ามเพศคืออะไร
เป็นผู้ที่สนับสนุนสิทธิของเกย์ในคิวบาร์
ใช้สถานะของคนในตระกูลที่ปกครองคิวบาร์

และเธอคือผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาเรื่องเพศแห่งชาติ

ได้ยืนในจุดที่ควรจะเป็นแล้ว

การรักเพศเดียวกันถูกมองว่าเป็นการแสดงออก

ให้การเป็นหุ้นส่วนชีวิตของคนเพศเดียวกัน
เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย